นายเทวาปัญญาบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมอธิการบดีมหาวิทยาลัยพะเยา
และนายกเทศมนตรีเมืองพยาวร่วมกันจัดขบวนแห่ข้าวทิพย์ทางน้ำ
บรรทุกเรือแจวพายลอยน้ำในกว้านพะเยา จากท่าเรือวัดติโลการามนำไปถวายพระเจ้าตนหลวง
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปโบราณองค์ใหญ่สุดของล้านนาอายุถึงกว่า ห้าร้อยสามสิบสอง ปี
ที่วัดศรีโคมคำพระอารามหลวงตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ด้วยขบวนเรือแจวถึงกว่าสิบลำ ล่องน้ำกว้านพะเยาเข้าถวายองค์พระเจ้าตนหลวง
เพื่อสืบสารอนุรักษ์ประเพณีล้านนาดั้งเดิม ซึ่งเป็นประเพณีที่ดีงามของทางจังหวัดพะเยา
เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวและส่งเสริมเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ด้านศิลปะและวัฒนธรรม
ให้แก่ชุมชนจังหวัดพะเยา โดยภายในงานนี้มีผู้คนเข้ามาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก